มาดูเรื่องร้องเรียนของคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ
ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตค่ะ

พอให้น้ำเกลือพยาบาลก็จะต้องเสียบเข็มไว้ที่ข้อมือ

ผ้าก๊อตจะต้องตัดออก

เพราะว่าผู้ช่วยพยาบาลทำงานผิดพลาด

นิ้วก้อยน้องแหว่งหายไปเลย
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ผู้เป็นพ่อเล่าว่าลูกสาวเกิดห้ากันยายนค่ะ
หลังแรกเกิดก็ต้องให้น้ำเกลือ
พยาบาลก็ใช้ผ้าก๊อตพันข้อมือเอาไว้
เพื่อที่จะเจาะเลือดแล้วก็ติดเข็มน้ำเกลือ

แล้วก็ต้องตัดผ้าก๊อตออกจากมือลูกสาวด้วย
แต่มันเกิดความผิดพลาดช่วงนี้แหละ

ไปตัดปลายนิ้วก้อยซ้ายของลูกสาว
แหว่งขาดหายไปเลยฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
ว่าล้างหรือไม่ล้างนะครับ อาจจะติดเชื้อ คนตัดนี่เป็นผู้ช่วยไป คนตัดนี่เป็นใครฮะ

ช่วยผมอ่านในบอร์ดครับ ใช้กรรไกรเซาะเซาะเซาะเซาะทำจริงๆมันอยู่ข้างบนนะแต่พอผู้ช่วยบอกว่าอยู่ข้างล่างอะคราวนี้

ก็ฟังตัดตัดตัดตัดนิ้วเขาอาจจะอาจจะขยับอะครับ ตัดแบบนี้
เลยครับขาดเลยครับแต่ว่าเป็นความสะเพร่าของนางผู้ช่วยพยาบาลคนนั้นทำไมทำไมไม่ให้เป็นหมอ
ดีเพราะว่าเด็กเพิ่งเกิดได้สามสามวันนะครับ เนี่ยค่ะ
สามเดือนที่แล้วตั้งแต่ห้ากันยายนนับจนถึงตอนนี้คุณพ่อบอกว่าไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
แต่ทำไมเรื่องมันไม่มีความคืบหน้าเลยก็เลยอยากจะให้โรงพยาบาลมาเยียวยานะคะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนสื่อซะเลย
หวังให้โรงพยาบาลเข้ามาดูแลแล้วก็ศัลยกรรมนิ้วให้ลูกสาวหน่อย
รวมถึงการจ่ายค่าชดเชยเยียวยาต่างตามสมควร
ซึ่งทางศูนย์ดำรงธรรมตอนนี้นะคะก็จะเร่งประสานไปยังโรงพยาบาล
ส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียหายต่อไปค่ะ
ก็หวังว่าโรงพยาบาลจะรับผิดชอบนะครับพักกันก่อน
เดือนผ่านไปแล้วนะ ค่ะ เออแต่นิ้วเขาหายไปนะแหว่งไปด้วยนะ